สวัสดีครับ เรื่องรอบของสนามเปิดหัวกันเรื่องราวการเดินทางนะครับ สวัสดีครับ
เครื่องทั้งที่เล่นในบ้านแล้วก็ไปอุ่นเครื่องกับเพื่อนบ้านนะครับ
ในย่านอาเซียนก็คือเกมของบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งเมื่อวานนั้นก็เจอกับพนมเปญคราวทีมจากกัมพูชาชนะไปได้ถึง หก ประตูต่อศูนย์ครับ
ผลงานถือว่ายอดเยี่ยมนะครับก่อนที่จะเริ่มไทยลีกในฤดูการนี้นะครับ
ไปดูกันหน่อยฟุตบอลช้างนะครับ ซึ่งเป็นการแข่งขันฟุตบอลช้างอาเซียนทัวร์ สองพันสิบเจ็ด ของทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ
ที่ประเทศกัมพูชาครับซึ่งถือว่าเป็นนัดที่สองของพวกเขาแล้วเจอกับพนมเป็นคราวเจ้าถิ่นในชุดสีแดงขาว
ครึ่งแรกนะครับทีมประสาทสายฟ้านำก่อนถึง สามศูนย์ ครับได้ประตูจากสุภโชคสารชาติตั้งแต่นาทีที่ เก้า แล้ว
จากนั้นในช่วงครึ่งหลังนะครับนาทีเจ็ดสิบสุภโชคเนี่ยยิงลูกที่สองของตัวเองนะครับให้ทีมหนีห่าง
แล้วก็ได้เพิ่มอีกสองลูกจากซาครีดีกาโสมนาทีแปดสิบสองและสุประชัยใจเด็ดนะครับ
ในนาทีสุดท้าย ก็ทำให้ชนะ หกศูนย์ นัดที่สามนะครับในเกมอาเซียนทัวร์
บุรีรัมย์นั้นจะเปิด ไอโมบายสเตเดียมนะครับเจอกับ อาร์มี่ เอฟ ซี แชมป์บอลถ้วยนะครับ
ซึ่งก็น่าสนใจมากนะครับเป็นเกมในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนี้ครับ
หลังจบเกมนะครับคุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ก็ออกมาเปิดเผยว่าพอใจที่นักเตะนั้นมีความมั่นใจและเล่นได้อย่างมีวินัยมากขึ้น
ส่วนการทัวร์อาเซียนนะครับ นอกจาก จะ เชื่อมความ สัมพันธ์ระหว่างประเทศแล้วมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจ มาก กว่าเดิม
ยังเป็นโอกาสที่ผู้เล่นนั้นจะได้แข่งขันกันเพื่อเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในฤดูกาลใหม่ครับ
ไปดูเรื่องราวของมิเกลฟาเรโร่หน่อยนะครับ
ผู้วางโครงสร้างให้กับสโมสรชั้นนำปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ
แล้วก็กำลังจะมีโอกาสได้มาดูแลโครงสร้างเยาวชนของทีมชาติไทย
หากมีการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการก็เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับว่า
มีโค้ชชาวสเปนอยู่ประมาณ สามสิบ คนนะครับในบริษัท
ซึ่งหากสมาคมกีฬาฟุตบอลของไทยให้ความไว้วางใจ
บริษัทจะส่งโค้ชชั้นดีนะครับมาดูแลโครงสร้างพัฒนายาวชน
และจะพัฒนาอย่างยั่งยืนตามวิถีที่สมาคมนั้นต้องการ
คือการสร้างทีมชาติไทยให้เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง
ประเทศไทยนั้นก็มีบุคลากรที่มีประสิทธิภาพอยู่แล้วนะครับ
จากการกล่าวอ้างของเขาแต่ว่ายังขาดศูนย์ฝึกและสถานที่ที่ชัดเจน
ซึ่งมีแนวคิดที่จะร่วมในการดำเนินการกับสมาคมกีฬาฟุตบอลในอนาคตครับ